ประเด็นเรื่องของ ผู้นำท้องถิ่นนะคะกับผู้มีอิทธิพล
ถ้าต้องยอมรับว่าในสังคมไทยมันเชื่อมโยงกันแบบแน่นแฟ้นจริงๆ
แล้วเรื่องนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นที่ทางรัฐมนตรีมหาดไทยป้ายแดง
ก็ต้องเข้ามาดูด้วยนะคะวันนี้อย่างคุณอนุทินชาญวิรากูลเอง
ก็มีคำสั่งนะคะให้นายประวินจันคล้ายหรือว่ากำนันนกเนี่ย
คดีอุชกันนี้นะคะแล้วก็มีการสั่งการ
ไม่ให้เข้ามาเป็นผู้นำท้องถิ่นไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ซ้ำรอยอีกนะคะ ถ้าเกิดไม่พอใจใช้อารมณ์ก็จะถึงขั้นมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
รวมถึงวันนี้ค่ะคนก็พูดถึงเยอะนะประเด็นนี้
คุณอนุทินฝากนายชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
และผู้ว่าราชการจังหวัดให้ไปขึ้นทะเบียนคัดกรอง
และดูพฤติกรรมกลุ่มกำนันผู้ทรงอิทธิพล
โดยประสานงานกันกับตำรวจนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ไปดูประวัติไปตรวจสอบอย่างละเอียด
เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอีกนะ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูเลยว่าไปคัดกรองไปดูพฤติกรรม
กลุ่มกำนันต่างที่ทรงอิทธิพลนะคะ

ว่าราชการจังหวัดหรือกระทรวงมหาดไทยก็ต้อง รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยต้องช่วยผมท่าน
ดาต้องช่วยผมไปไป ไปขึ้นทะเบียนไปคัดกรองคนแบบนี้ อยู่ใน สังคมอยู่ในบ้านเมืองเราไม่ได้ประชาชนเดือดร้อน นี่เอาเอากันถึง ขั้น เอากันชีวิตกันเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับ บ้านเมืองมีขื่อมีแปร

ก็ได้ภารกิจแรกมาจากทางมธหนึ่งโดยตรง
จ็อบใหญ่เลยนะคะ อืม ค่ะ ส่วนคุณเศรษฐาทวีสินนายกเนี่ยนะคะ ครับ นะฮะ
วันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
บอกว่ากรณีแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามีการต้องให้ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ
คุณเศรษฐาบอกไม่รู้ว่ามีการตัดตอนจริงตามที่มีการตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า
เพราะเท่าที่ทราบมีการต่อสู้กันด้วย
เดี๋ยวรอขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
ก็คาดว่าไม่น่าจะนานนะคะที่จะรู้ความจริงข้อนี้ค่ะ

ทางตัวมือปืนนั้นถูกวิสามันไปแล้วนะนะครับ
ทางตัวกำนันนกก็อยู่ในระหว่างการควบคุมตัวของตำรวจ

เดี๋ยวมีความคืบหน้าไงเรารายงานให้ทราบทันทีนะนะครับ